คุณครูฮะสอนออนไลน์ยังไง ให้โลกจดจำ ฮะ

และสอนยังไงให้แรปเตอร์ก็จดจำเหมือนกัน
งานบวชงานแต่งอาจจะต้องเชิญคุณครู
ในอนาคตอันใกล้นี้เชิญชมด้วยตาฮะ
มสองลูกเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาแล้ว ยาวไป

เอาเฮเฮฮาฮา
รีบรีบเข้ามารีบเข้ามาเรียนออนไลน์
หยิบสมุดและปากกาคู่ใจ
แล้วเข้ามาเรียนออนไลน์กับคุณครูนัทพงศ์
แสนสุขใจว่าเรียนไปเต้นไปกับรายวิชาดนตรี
อยากจะมอบความรู้ที่ครูมี
เริ่มเรียนกันวันนี้ วงดนตรีเครื่องสายไทย
รมนารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะจับไว้
มีถิ่งเป็นเครื่องตีคู่ใจ
และอยู่ในวงเครื่องสายในประเภทเครื่องตี

ระหว่างคุณครูที่มีความสามารถด้านนี้
ก่อนหน้านี้คุณครูอะไรนะที่ ร้องสนุก

มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
มา battle กันซะหน่อย battle เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ร่วม ค่ะ
แสดงความคิดเห็นว่าแต่ละท่านคิดมาอย่างดีแล้ว

สอนออนไลน์น่าเบื่อจะตายเด็กบางคนบอก

นี่ครูเปิ้ลครูเปิ้ลนัทพงศ์
เปิ้ลอยู่โรงเรียนทองผาภูมิวิทยาจังหวัดกาญจนบุรี
ร้องต่อร้องต่อครูเปิ้ลร้องต่อ อ่า
ครูเปิ้ลเวลาจะอธิบายเครื่องดนตรีเครื่องสายเครื่องตีเครื่องดีดอะไรทั้งหลาย

โอ้โหแล้วเด็กบางคนปล่อยภาพนิ่งไปแล้วนะ
หันกลับมาดูนะนี่คือความน่ารักของครูเปิ้ล

ครูเปิ้ลบอกนี่ไม่มีเด็กคนไหนเวลาครูสอนนะ

เขาจะตาตั้งมารอดูครูเปิ้ล
เพื่อนมึงว่าวันนี้ครูจะเล่นอะไรให้เราดูวะ
เป็นแบบนี้ทุกวันฮะเด็กก็เลยมีความสุขอย่างนี้เดี๋ยวฟังอีกที

แล้วคือเนื้อหาสาระในเพลงเนี่ยก็คือ
ก็คือเด็กที่เรียนนั่นแหละ ใช่ค่ะ ดนตรี
มีทั้งนั้นเลยอย่างนี้มันจำง่ายอะสอบสบายเลยนะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะคลายล็อกเมื่อไหร่ในตะวันแดงต้องมาเชิญครูเปิ้ล

นี่คือความน่ารักความตั้งใจของคุณครูสอนออนไลน์ได้เจอแบบนี้
เด็กเรียนสนุกตายเลย นะนี่ความน่ารักนะครับ ใช่ เอออยากเรียนกับครูเปิ้ลเลยอะ